เริ่มแล้วนะคะเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้กำลังจะถึงเนี่ย
มันเริ่มเริ่มความคึกคักเกิดขึ้นแล้วตรุษจีนปีนี้เอา
วันจ่ายวันที่ยี่สิบถูกไหม วันไหว้ยี่สิบเอ็ด ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองเป็นวันเที่ยวเพราะฉะนั้นค่ะ
ก่อนจะถึงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้เริ่มบรรยากาศความคึกคัก
เราพาไปดูกันหน่อยค่ะคนมาจับจ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีน
เวลาเราพูดถึงตรุษจีนเนี่ยเราต้องนึกถึงตรุษจีน
ปากน้ำโพนครสวรรค์นะครับเนี่ยคนไทยเชื้อสายจีน
ที่เขาอยู่ในพื้นที่อำเภอแบบรอบนอกของจังหวัดแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ก็จะมาที่นี่แหละค่ะนครสวรรค์มาเลือกซื้อพวกอุปกรณ์
กระดาษไหว้เจ้าช่วงตรุษจีนกระดาษเงินกระดาษทอง
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าปีนี้นะก็จะมีคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยมาเลือกซื้อของมากขึ้น
สินค้าบางอย่างมันก็ต้องปรับขึ้นราคาแต่ว่าบางอย่างก็เป็นของในราคาส่งเดิม
เขาบอกว่าเขายังไม่ขึ้นนะแต่โดยรวมแล้วถ้าเกิดพูดถึงภาพรวม
จะปรับขึ้นประมาณห้าบาทสิบบาทนะคะแต่ประทัดเนี่ยประทัดจะราคาปรับขึ้นเยอะหน่อย
ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท เพราะว่าประทัดเนี่ยก็มีต้นทุนในการขนส่ง
แล้วอย่างหนึ่งนะคุณค่าเงินหยวนของจีนเขาปรับขึ้น
นี่เราเห็นที่นครสวรรค์แล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปต่อค่ะ
พาไปต่ออีกภาคใต้เลยละกัน พาลงใต้สุดใต้แดนสยามเบตงยะลาหน่อยละกัน
ตรงยาลาครับนี่เขาประดับตกแต่งด้วยโคมไฟ หนึ่งพันแปดร้อย ดวง
ตามถนนหนทางย่านเศรษฐกิจการค้าสี่มุมเมืองครับ
ก็ติดตั้งแบบนี้นี่ค่อยเอาโคมขึ้นไปแล้ว
เป็นตามความเชื่อของชาวจีนโบราณครับว่าวันตรุษจีนเนี่ยต้องทำความสะอาดบ้าน
ตกแต่งบ้านตกแต่งเมืองให้มันสวยงามด้วยสีแดงแบบนี้
เพื่อต้อนรับเทพเจ้าครับเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ของชาวจีนนั่นเองครับ
ตรุษจีนใครๆก็อยากได้อั่งเปาคุณผู้ชมอยากได้อั่งเปาไหมคะ
อยากได้อังเปล่าแต่ต้องฟังข่าวนี้ด้วยนะเพราะว่าอันนี้เป็นการเตือนภัย
เพราะว่ามีการหลอกนี่นี่เขาเตือนเลยอย่าหลงเชื่อนะ
ว่ามีการแจกอังเปล่าฟรีเนี่ยอันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนเลยค่ะ
ระวังเรื่องของการหลอกออนไลน์ช่วงตรุษจีนแบบนี้แหมมันก็เอาทุกเทศกาลเหมือนกัน
คือเขาจะหลอกให้เชื่อไงว่ามีการแจกอังเปล่าฟรีกดลิงก์พวกนี้สิ
พอกดลิงก์เข้าไปปั๊บมันจะขึ้นข้อมูลมาเลย
วันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชนแบบนี้ค่ะ

แล้วแอปนี้มันจะเป็นแอปรีโมท

จะมีคนคอยคอนโทรอยู่ไม่ต้องอยู่ใกล้เราหรอก
เขาสามารถที่จะคอนโทรควบคุมมือถือเราระยะไกลได้
ทีนี้แหละจะดูดเงินในบัญชีของเราไปได้
ถ้าเกิดว่ามือถือเราเนี่ยมีแอปของธนาคารต่างนะคะ

นี่บอกญาติเลยนะคะบอกญาติเลยบอกพ่อแม่บอกลูกหลานด้วยอยากกดลิงค์เหล่านี้แล้วก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรถ้าเกิดเผลอไปกดลิงค์ติดตั้งแอปพวกนี้ไปเนี่ยให้ลบแอปนั้นออกเซ็ทเครื่องใหม่เลยแต่ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์ค้างเกิดโทรศัพท์ค้างแล้วกระพริบกระพริบคุณผู้ชมรีบปิดมือถือดึงซิมอ